ถึงเรื่องราวของหน้าฝนกับสถานที่ท่องเที่ยวบางคนบอก
เนี่ยฝนตกไปไหนก็ไม่ได้ไปเที่ยวก็ไม่ได้

ในช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาก็มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม
ที่เปิดเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวมากมายเลย
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาฝาก

มีสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับหน้าฝนที่ไหน
ที่รอรับนักท่องเที่ยวกันบ้างจ้า
ที่แรกเราจะพาไปแอวเหนือเยือนถิ่นล้านนากันหน่อย
กับหมู่บ้านเล็กที่แวดล้อมไปด้วยวิวอลังการ
และวิถีชีวิตที่น่าประทับใจ
นั่นก็คือบ้านจาโบอำเภอปางมภา

สำหรับบ้านจาโบเป็นชุมชนเผ่าลาหู
หรือมูเซอร์ดำที่อบพยพเข้ามาตั้งรกราก
บนยอดดอยแห่งนี้หลายสิบปีแล้วค่ะ
และชาวลาหูที่นี่ยังนิยมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองกันอยู่
ทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมที่สวยงามของชาวลาหูค่ะ
มาถึงที่นี่ทั้งทีสิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ
การตื่นเช้าไปชมทะเลหมอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
ที่จุดชมวิวภูผาหมอกสวยงามไหมล่ะคะคุณผู้ชม
ไปเที่ยวกันต่อที่เมืององค์ราชบุรี
ที่นี่มีดีมากกว่าเรื่องโอ่งกับแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ที่กลายเป็นจุดเช็คอินสุดฮอตอย่างอุทยานหินเขางูที่เป็นภูเขาหิน

และทางเดินริมน้ำลัดเลาะไปตามบึงน้ำและภูเขา
กลายเป็นทัศนียภาพสวยงามแบบนี้ค่ะ
ภายในอุทยานหินเขางูแห่งนี้
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีอยู่หลายแห่ง
ซึ่งจะเป็นถ้ำที่อยู่บนภูเขา
มีถ้ำฤษีเขางูที่มีพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยธวารวดี
อีกถ้ำก็คือถ้ำฝาโถที่มีพระพุทธรูปหินสลัก
หรือที่เรียกว่าพระพุทธรูปนอนจำหลักปางมหาปรินิพาน
และยังมีร่องรอยอารยธรรมที่สวยงามนับพันปีอีกด้วย
คราวนี้ลงใต้กันบ้างไปดื่มดำกับสายทานน้ำ
ศัยขนาดเล็กตั้งอยู่กลางป่าที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราชจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นโอเอซิสที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ
กับบ่อน้ำสีฟ้าสุดมหัศจรรย์
ที่นี่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีความใสสะอาดมาก
ย้ำว่าใส่มากจริงนะคะคุณผู้ชม
จากด้านบนยังสามารถเห็นพื้นด้านล่างได้แบบชัดเจน
กลายเป็นแหล่งอันซีนแห่งใหม่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติแบบสุด
และที่นี่เปิดให้เข้าแบบฟรี
แต่มีข้อแม้ว่าห้ามนำถุงพลาสติกหรืออาหารเข้ามาภายในพื้นที่
เพื่อไม่ให้สร้างขยะและทำลายทรัพยากรธรรมชาตินั่นเองค่ะ
เอาใจสายบุญที่ชอบไหว้พระและท่องเที่ยวธรรมชาติกันหน่อย
กับสถานที่อันซีนน้องใหม่

และเจดีสีขาวที่ลอยเด่นบนยอดเขา
ที่วัดพุทธบาทสุธาวาสจังหวัดลำปาง
วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขาสูงของจังหวัดลำปาง
เส้นทางที่จะขึ้นไปสู่ยอดเจดีนั้น
ต้องเดินเท้าขึ้นบันไดกว่าสามร้อยขั้น
ซึ่งที่นี่มีองค์พระธาตุสีขาวเรียงรายอย่างสวยงาม

ซึ่งล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์
โดยใช้เวลาสร้างกว่า ห้า ปี
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง
และก็เป็น Unseen Thailand หนึ่งเดียวในไทยด้วยล่ะค่ะ
และที่สุดท้ายที่หินสามวาน
แหล่งท่องเที่ยวสุดอเมซิ่งของจังหวัดบึงกาล
ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อนุรักษ์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าดงดิบกะลาป่าภูสิงและป่าดงสีชมพูค่ะ

เมื่อมองดูจากระยะไกลแล้ว
หินสามก้อนนี้จะดูคล้ายกับฝูงครอบครัววาน
ที่มีทั้งพ่อวานแม่วานและลูกวาน
ซึ่งมีอายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปีเลยทีเดียวค่ะ
ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดในภูสิงห์อีกด้วยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น
เราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์ไต่ระดับขึ้นมาที่ขอบฟ้า
ทำให้เห็นแสงสีส้มของพระอาทิตย์ไล่เฉดสีกัน
ส่องแสงให้เห็นภาพวิวทิวทัศน์ที่อยู่ตรงหน้า
แบบสุดลูกหูลูกตาไปเลยล่ะค่ะ
นี่เลยชุ่มฉ่ำหัวใจกับสถานที่ท่องเที่ยวรับหน้าฝนนะคะ
รวบรวมมาฝากเป็นไอเดียสำหรับใครที่จะไปเที่ยวหน้าฝน
เพราะว่าช่วงนี้ก็มีวันหยุดยาวเยอะด้วย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะคุณ
เขาก็ขอเน้นย้ำให้ประชาชนนั้นวางแผนการเดินทางให้ดีด้วย
แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีความแออัดมากด้วยนะจ๊ะ
เที่ยวไทยนะคะไทยเที่ยวไทยห่างไกลโควิดกันด้วย